โจเดือดไล่รุมอริยำบาธางานรำวง

ดอมเขามีคำอะไรนะลานเลยนะลานประลอง

แต่งานนี้มีบทเรียนให้จอมยุทธ์

สนุกอยู่เลยตอนแรก อ่านี่นี่เห็นจอมยุทธยังน้ำแข็งไม่รู้จักจอมยุทธนี่แหละครับ
เขาเรียกจอมยุทธ เออมาจากทั่วทุกสารทิศ ใช่ แล้วดูสินี่คือขนาดมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยนะ
มีสอหออยู่นะ คือจอมยุทธจะมีทั้งจอมยุทธเจ้าถิ่น แล้วก็จอมยุทธที่มาจากแดนไกลใช่ไหมดอม ใช่ ครับ
อยากจะมาประลองฝีมือซะหน่อย
ดูบทเรียน ที่นี่เป็นหน้าเวทีรำวงย้อนยุคที่เชียงใหม่ ค่ะ
เอาเป็นเชียงใหม่โมเดลก็ได้สำหรับคนที่จัดงานที่อื่น
นี่ลำวงย้อนยุคจริงเหรอพี่เบิร์ตวัยรุ่นเยอะเนอะ
นี่คืองานทำบุญสลากพัดประจำปีของวัดขวงเป่าใต้นะฮะ
ตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านที่มาร่วมงานหลายร้อยคนกำลังสนุกเลยกับเสียงเพลงบนเวที

กร่อยเพราะอะไรมีจอมยุทธ์สองกลุ่ม
ฉากต่อยกันหน้าเวทีคาดว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง

แต่เคราะห์ดีครับขณะเกิดเหตุสอหออยู่เพียบนี่
ต้องอย่างนี้นะล็อกเข้าไปล็อก

แล้วก็พาผู้ชายเสื้อแดงไหนผู้ชายเสื้อแดง

ผู้ชายเสื้อแดงเมาอยู่ครับ

มีการไปดักรอกันอยู่นอกวัดด้วย

ชี้ลูกศรเนี่ยเดินโอ้โห
สะบักสะบอมมาแล้วสะบักสะบอมมาแล้ว
นี่แหละครับจับภาพเห็นวัยรุ่นนับสิบคนรุมวัยรุ่นคนหนึ่งนี่ฮะมาแล้วมาพัว พัว หลุดกล้องไปนี่โลโอ้โห ล้ม ผม โอ้โห เตะหัวผมบอกแล้วมันเป็นตามสูตรที่ไม่ดี อย่าล้ม ถ้าล้มแล้วจบ โอ้โห โอ้โห เหยียบหน้าไปด้วยเห รอ โอ้โห

ชื่อภายหลังนะครับคนเจ็บก็คือนายวิทย์อายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนต่างหมู่บ้าน

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นนะฮะคณะกรรมการหมู่บ้านขวงเป่าใต้

ตรวจสอบกล้องวงจรปิดดอมแล้วเอาภาพจากคลิปวีดีโอไปดู
เนี่ยชอบตรงนี้ผมชอบตรงนี้นะพบหลักฐานชัดเจนว่า จอมยุทธเจ้าถิ่นดอม

จอมยุทธ์เจ้าถิ่นเป็นคนเปิด

เป็นคนเปิด หลังจากนี้จะเรียกตัวมาทำไมครับไม่ได้มาว่ามากล่าวธรรมดา
จะให้มาชดใช้ค่าเสียหาย

เนื่องจากก่อนจัดงานได้วางกฎได้วางระเบียบไว้แล้วหากใครก่อเหตุจะถูกปรับเงินตั๋วดูลำวงย้อนยุคครั้งนี้มันแพงจริงๆ

โอ้ สองหมื่นบาทแล้วจะจับตัวส่งดำเนินคดีด้วย แม่อยากจะให้เป็นเชียงใหม่โมเดล
เพราะว่าก่อนหน้านี้คาราบาวไงที่โดนปรับไปห้าล้านก็พวกวัยรุ่นตีกันเหมือนกัน เออ เออใช่
คือถ้าเกิดคิดจะตีกันตังค์ในกระเป๋าจะต้องมากพอ
อันนี้ที่เจ้าของงานบอกถ้าไม่มีก็ไปกู้เอาสิเออมาจ่ายค่าเสียหายนะ
ชอบตรงนี้ข่าวนี้ชอบตรงนี้ฮะ